ตามต่อเลยครับเพราะวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี

เรื่องเกี่ยวกับเนี่ยแหละค่ะทั้งโครงการเราชนะถูกไหม
ที่เราต้องรอจับตาดูว่าเอ๊ะเงื่อนไขเราชนะเนี่ยมันจะมี
รายละเอียดยังไงแล้วจะลงทะเบียนยังไงด้วย
ใช่นะฮะรายละเอียดในการลงทะเบียนนี่สำคัญมากเลยนะฮะ
เราจะครอบคลุมกี่ล้านคนกี่สิบล้านคน
นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้

ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยไล่เลียงไปแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้นายกก็เป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งการประชุมวันนี้ประเด็นที่คอรมอลจะพิจารณา
โครงการเราชนะอันนี้ก็เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังเสนอ
หลังการโดยหลักการของรัฐบาล
ก็คือจะเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้
แล้วเน้นแจกเท่าที่จำเป็นเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายภาคประชาชน
รวมถึงเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาพรวมด้วย
คือโครงการเราชนะก็จะเยียวยาผู้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ช่วยเหลือคนละ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนนะ นะครับรวม เจ็ดพัน บาทนะครับค่ะ ใช่
ก็วงเงินงบประมาณสองแสนล้านบาทนะคุณนะ
แต่ว่ามีเป้าหมายคือประชาชน สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนนะฮะ
ต้องทีนี้จะแบ่งกลุ่มค่ะว่าใครบ้างล่ะที่จะได้รับสิทธิ์
อย่างกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติแบบไม่ต้องลงทะเบียนเลยคือได้แน่นะ
ก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน อันนี้ได้แน่ๆอ่าฮะ ครับ
รวมถึงคนที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง

เพราะว่าคนที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
มีประมาณ สิบห้าล้านสามแสนกว่าคน
ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ว่าได้ทุกคน
เพราะว่าเขาจะมาคัดกรองอีกครั้งหนึ่งไงคะ
ว่าจะมีคุณสมบัติตามเกณฑ์หรือเปล่า
คนที่เปิดใช้งานแอปเป่าตังค์แล้ว
ก็อย่างคนที่มี เข้าร่วมโครงการเราไม่ทิ้งกัน เราเที่ยวด้วยกัน

แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกัน

อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เปิดแอปเป่าตังค์ไปแล้ว

แต่ทีนี้เขาก็ต้องมาคัดกรองอีกนะ
ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์หรือว่ามีคุณสมบัติตามเกณฑ์หรือเปล่า
แต่ทีนี้คนที่อาจจะต้องลงทะเบียนใหม่
ก็อาจจะเป็นพวกที่ประกอบอาชีพอิสระต่าง
รวมถึงเกษตรกรมันก็มีคำถามเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
ว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาฐานข้อมูลเดิม
ที่เคยแจกให้ตอนโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน สามเดือนตอนนั้นล่ะ
คราวก่อนไปลงทะเบียนกันที่กระทรวงการคลัง
หรือว่าหน่วยงานในพื้นที่ในจังหวัดต่าง
เอาฐานข้อมูลมารวมกันได้ไหมกับเกษตรกรใช่ไหมที่ได้
ที่ได้เหมือนกันหมื่นห้าเอามารวมกันได้ไหม
เพราะว่าประชาชนถามอุตส่าห์ไปเรียงคิว
ไปต่อคิวยาวเหยียดเป็นชั่วโมงเป็นวันในการไปให้ข้อมูล
แต่คือเขาบอกว่ารอบนี้จะไม่ได้ลงทะเบียนยุ่งยากซับซ้อน

ก็ต้องรอนะรอการประชุมคอรมอลวันนี้
จะมีมติและมีรายละเอียดออกมาอย่างไร

อีกอันหนึ่งคือโครงการคนละครึ่งที่หลายคนก็รออยู่
ก็จะเป็นวันที่เปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง

แล้วจะเปิดให้ลงทะเบียนพรุ่งนี้ก็คือประมาณหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสิทธิ์เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าหกโมง นะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ในที่ประชุมครม.ครับจะมีการหารือด้วยว่าในโครงการคนละครึ่งน่ะจะมีการปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการสิ้นสุดโครงการด้วยไหม อ่านะฮะ
ทีนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เรารอจากบริษัท

หรือว่าจากบริษัทอื่นได้ไหม

นายกรัฐมนตรีตอบตอบเรื่องนี้

ไม่ใช่ต้องแอสตราเซเนกาอย่างเดียวก็ได้
แต่ถ้าจะเอาวัคซีนเข้ามา
มันต้องมีการรับรองมาตรฐานจากต้นทาง
แอสต้าเซเนก้าเขามีการรับรองมาตรฐานจากต้นทางแล้ว

ก็ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานจากของเราด้วย
ก็คือทางออยจะเป็นผู้ดูแลเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ส่วนเรื่องของใครก็ได้หรือภาคเอกชนก็ได้
เอาวัคซีนเข้ามาฉีดให้กับประชาชนได้ไหม
คือนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้เนี่ย
มันอาจจะยังไม่ได้มันไม่ใช่นะครับ
การนำเข้ามาในระยะนี้นะฮะถือว่าเป็นระยะที่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีการแพร่ระบาดของโรคอยู่เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวรัฐบาลจะดูแลในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนถ้าวันข้างหน้าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว
ในเชิงพาณิชย์ในทางพาณิชย์ค่อยว่ากันอีกที
ว่าเอกชนจะเอาเข้ามาฉีดให้กับประชาชนได้หรือไม่
แต่วันนี้ใครจะมาฉีดเองไม่ได้ทั้งนั้น
รัฐบาลรับผิดชอบก็ต้องดูแลในเรื่องนี้
ฟังเสียงจากทางนายยกรัฐมนตรีนะครับ
นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์ฉุกเฉิน
แพร่ระบาดอยู่ก็เอาที่รัฐพิจารณาก่อน
ใช่แต่ก็มีคำถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะนั่นท่านนายกคะ
เรื่องของการผ่อนปลนมาตรการเข้มงวดต่างในพื้นที่เสี่ยง

บอกว่ามีการพิจารณาเป็นรายวันอยู่แล้ว
เป็นรายวันแล้วก็เป็นรายจังหวัดด้วยนะครับ
อย่างสมุทรสาครจะเปิดตลาดกุ้งเนี่ยนะ
เชียงใหม่ที่จะเปิดตลาดถนนคนเดินอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เป็นรายจังหวัดเขาพิจารณาด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ก็รายละเอียดต่างของการประชุมคอรมอลเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวรอแถลงวันนี้หลังการประชุมนะคะ
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวนั่นเองนะคะ